สวัสดีค่ะ

สดใหม่ ให้
สวัสดีวันจันทร์ค่ะ ครับผมก็
เช้านี้นะครับก็เมื่อคืนนี้ได้รับข่าวที่ไม่ค่อยดีเนอะ
คุณโอวรุษล้มป่วย
เพราะฉะนั้นก็อยากให้หลายคนเป็นกำลังใจให้คุณโอนะครับ

แล้วก็เป็นกำลังใจคุณโอวรุษด้วยนะครับ
คือคุณผู้ชมครับหลังจากที่นักแสดงรุ่นใหญ่
คุณโอวรุธมีอาการวูบหมดสติที่บ้านพักบ้านพักนะครับ
ในหมู่บ้านบ้านแพะห้วยขวางที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ถูกนำตัวส่งให้กับทางแพทย์โรงพยาบาลหางดงจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งมีเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ที่พร้อมมากกว่านะครับ
แล้วก็อยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
คือก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับเมื่อประมาณสักตีหนึ่งนะฮะที่ผ่านมาเนี่ย
แพทย์เนี่ยนะครับปั๊มหัวใจของคุณโอเนี่ยสามครั้งนะครับ
อาการตอนนี้เนี่ยยังทรงตัวยังฟอกไตไม่ได้นะครับ
เพราะว่าความดันไม่คงที่แล้วก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ด้วย
เพราะเกรงว่าจะเกิดอาการช็อกระบบร่างกายล้มเหลว
รวมถึงไตเนี่ยอาจจะวายเฉียบพลันได้
พร้อมกับมีการระบุมานะครับบอกว่าระยะหลังเนี่ยคุณโอเนี่ยเครียดเรื่องงานมาก
ส่วนเรื่องความรักนี่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ล่าสุดนะครับในวันนี้อดีตพระเอกชื่อดังครับคุณโอวรุธ
ก็ยังนอนไม่รู้สึกตัวอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู
หอป่วยหนักอายุรกรรมนะฮะอยู่ภายในโรงพยาบาลนะครับ
พร้อมกับมีการติดป้ายห้ามเยี่ยมรวมถึงต้องเฝ้าดูแลอาการต่อไปนะครับ
ทางด้านคุณพ่อของคุณโอครับคุณแรมวรธรรม
ก็ได้มีการเยี่ยมลูกชายแล้วก็นั่งเฝ้าลูกชายไม่ไปไหนนะครับ
แล้วคุณคุณอาแรมเนี่ยก็บอกนะครับว่าแพทย์เนี่ยบอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ครับ
เนื่องจากหัวใจเนี่ยหยุดเต้นมาหลายครั้งแล้ว
ซึ่งตนเองก็ทำใจแล้วที่ผ่านมาเขารอดมาได้หลายครั้งหลายหน
รอดมาด้วยปฏิหารหลายคนแล้ว
เวลาประมาณสักบ่ายสองวันนี้เนี่ยแพทย์แล้วก็ญาติพร้อมกับคุณนีโน่นะครับ
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของคุณโอวรุษ
บอกว่าจะแถลงข่าวกับสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่ง
แต่ล่าสุดคุณดีโน่ได้มีการออกพูดนะครับว่าไม่มีการแถลงแล้ว
ส่วนอีกทางด้านหนึ่งครับคุณตั้มสมประสงค์นะครับ
ซึ่งเป็นนักร้องดังเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นเพื่อนกับคุณโอด้วย
เขาย้ายไปอยู่ที่เชียงใหม่มาประมาณสามปีแล้วนะฮะ
ก็ได้รับข่าวเป็นคนแรกนะครับ
เขาก็พุ่งตรงไปแล้วก็ไปดูแลคุณโอเนี่ยนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนไปถามว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ปรากฏตอนนั้นคุณโอเนี่ยเขาไปงานอีเวนต์นะฮะ
ไปงานอีเวนต์แห่งหนึ่งที่ที่ทาง ลำปางลำพูนนี่แหละ ลำพูนใช่ไหม
พอหลังจากนั้นแกก็กลับมาแล้วแกก็มีอาการเหนื่อยล้า
แกก็บอกแกจะไปอาบน้ำก่อนพอหันหลังปุ๊บเนี่ยแกจะล้มลงไปเลยนะ
ปรากฏว่าคนก็บอกว่าน้องเนี่ยของคุณโอ มันวืบไปอะ
เหมือนกับเป็นน้องที่ดูแลมั้ง รับไว้ทัน
รับไว้ทันแล้วก็รีบพาส่งโรงพยาบาล นะครับ
เนี่ยนะฮะก็คุณนีโน่ก็ไปเยี่ยมแล้วนะครับ
ขอเวลาอีกสักนิดนึง แล้วเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งอืม
แต่ที่แน่คุณโอแกมีโรคเก่านะครับมีโรคไตอยู่แล้ว
มีความดันมีเบาหวาน
แล้วก็มีเรื่องของโรคตับอีกที่เป็นตับอักเสบ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่มีการพูดคุยกับทางคุณตั้มสมประสงค์
คุณตั้มบอกว่าก่อนหน้านี้ประมาณสี่วันเนี่ย
มีคนเห็นคุณโอเนี่ยนะฮะพุงเนี่ยยื่นออกมาเยอะ
แต่ตัวเนี่ยผอมนะ คือลักษณะเหมือนตับมันไม่ทำงาน
แล้วปรากฏว่าตอนที่คุณโอเป็นตอนนี้
ว่าปัจจุบันเนี่ยแพทย์เนี่ยก็บอกเลยว่าไตวายเฉียบพลัน
ตอนที่ปั๊มหัวใจนะครับเขาบอกว่าปั๊มแบบหนักนะฮะ
ปั๊มหนักนี่คือ ปั๊มสามสิบนาทีสามครั้ง ปั๊มอยู่หลายนาทีเลย

ไม่ใช่ปั๊มแบบห้านาทีสิบนาทีไม่ให้
ปั๊มครั้งหนึ่งเนี่ยสามสิบนาที

พอพอถอดเครื่องช่วยหายใจทดลองดูปุ๊บหายอีกแล้วหยุดอีกแล้ว
ปั๊มใหม่อีกสามสิบนาทีเขาเรียกปั๊มหนัก
นะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับทางคุณโอวรุษด้วยนะครับ
คือคุณโอต้องบอกคุณผู้ชมหล่อมากนะ

ตั้งแต่ตั้งแต่เล่นละครเป็นพระเอกอันดับหนึ่งเลยแหละ
แล้วก็เป็นพิธีกรที่ตลกคู่กับคุณนิโน่

ดิฉันก็ทำรายการที่คุณโอเป็นพิธีกรประจำด้วย

ทีวีทันเดอร์เนี่ยเขาเล่นเขาทำสองคนเนี่ยจะอยู่ทุกรายการของทีวีทันเดอร์
แล้วก็เขาจะเป็นคนตลกแล้วก็มีเสน่ห์ อืม
ก็มีปัญหาคือเรื่องดื่มเยอะนะคะ
แล้วก็มาสายบางทีไม่มา
ก็คือขำกันไปเลยว่าเจ้าชายสายเสมอ
พี่หรือเพื่อนที่อยู่ในวงการเขาติดต่อหรือพูดคุยกัน

คือตอนนี้ในกรุ๊ปไลน์หรือในกลุ่มเพื่อนก็ถามถ่ายอาการกันตลอด
โอจะไม่เล่นอะไรแบบนี้กับใครอะ
โอเนี่ยจริงดูเหมือนเป็นคนตลกเป็นคนสนุกสนาน

จะเป็นคนเก็บนีโน่ก็ยังบอกมีอะไรให้พูดออกมา
อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นอันรู้กันว่าเขาตลก

เวลาเขาคุยกับโอขนาดสุขภาพไม่ดียังขำ

เขาเป็นคนที่มีบุญที่ทำให้คนอื่นอยู่กับเขาแล้วสบายใจ
ใช่แล้วก็ไม่ค่อยเอาเรื่องที่แบบหนัก
ไม่มีไม่เคยเลย
คือในสมัยนั้นเป็นพระเอกรุ่นคุณโอจริง
แล้วก็จะมีรุ่นเขาเลยนะ
จอนนี่อันโฟเน่ จักริดอมรัตน์โอวรุษ จักริดอมรัต

เอ้าขอให้คุณโอหายนะ

ก็อัปเดตอีกก็จะมีสดจากที่นู่น

เราจะอัปเดตไปเรื่อยผ่านทางไทยรัฐนะครับ
ไทยรัฐก็จะเกาะติดไปตลอดนะครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งซึ่งก็ติดตามกันมายาวหลายวันเลยนะครับ

หวยลวงโลกเก้าสิบล้าน

นายธนวัฒน์หรือพีชคำแหงผล

เดินทางมาที่สพโคกขามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครแล้ว
โดยที่ว่าที่เรือตรีศักดิ์ชัย

เข้ามอบตัวแล้วก็ให้ปากคำจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
โดยมีพลตำรวจตรีมานะอินพิทักษ์

แล้วก็รองผู้บังคับการตำรวจสมุทรสมุทรสาครเนี่ยนะฮะ

ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนคือมาครบเลย

รองผบสอบสวนมากันหมดเลยค่ะ

ก็นำออกมาแถลงข่าวอันนี้ก่อนที่จะเข้าไปสอบสวนนะฮะ
นักข่าวจะให้พูดอะไรไม่พูดเลยอึกอักอึกอักนะฮะ
แต่พอเข้าไปเนี่ยก็นักข่าวก็จะรายงานตลอดเลยนะ
เดี๋ยวฉันดูพูดจาฉาดฉานมากออกไม้ออกมือปุ๊บพอออกมาแถลงข่าวปุ๊บ
สีหน้าเปลี่ยนไปเป็นค่อนข้างเคร่งเครียด
แล้วก็มีน้ำหูน้ำตานิดนึงแล้วก็มียกมือไหว้
ตลอดการแถลงข่าวแทบจะตลอดการแถลงข่าว
เขาออกมาแถลงข่าวพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

รู้สึกผิดและกราบขอโทษพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ
กับสิ่งที่ตนทำไปเอาไปฟังเสียงพีทค่ะอย่าออกมาขอโทษ ทุกๆคนที่ติดตามผม ผมขอโทษจากใจจริงๆนะครับ ถ้าต่อไปนี้
ว่าจะไม่ทำอย่างนี้อีก หรือว่าเล่นอะไรผมก็จะให้ระมัดระวังมากกว่านี้ เพราะว่ามัน มีความรู้สึกต่อความรู้สึกพี่น้องทุกคน วันวันที่ไปออก ครับนี้ผมก็ เช้าก็เจอแม่ก็กราบ
โทษกราบเท้าแม่เรียบร้อยแล้วก็
ไม่นึกว่ามันจะลามไปถึงขนาดนั้น

เพิ่มเติมอีกนะคะว่าเขาเจตนาเขาเนี่ย

เขาหยอกล้อเล่นกัน

พอหวยออกภาพของตนปรากฏบนหน้าสื่อ

แต่งงแล้วไปออกรายการเยอะนะ
ตอนไปออกรายการ เขาก็มีการพูดดูแบบ เขาเชิญไปออก
คืออย่างนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง

ไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาคิดอะไรมา

พอมันเกิดเรื่องแล้วแล้วเขาบอกเขาตามน้ำเนี่ย
นึกไหมฮะอย่างเช่นวันที่เขาจะมาออกรายการของผมเนี่ย ค่ะ
วันนั้นเขาใส่เสื้อสีชมพูจำได้ไหมที่ไปออกในรายการแล้วก็มีการร้องไห้นะครับ
เช้าวันนั้นเนี่ยตอนประมาณตีห้าครึ่ง เขาเดินทางไปที่สี่แยกคอกวัว เขาไปไหน
เขาไปเพื่อที่จะไปขออนุญาต ถ่ายรูปต้นขั้วจากยี่ปัวคนหนึ่ง ไปที่สลาก
ซึ่งเป็นยี่ปั๊วที่มีการนำเอาฉลากเหล่านี้

โคต้าเขาบางทีเนี่ยเลขมันจะเป็นเลขเดียวกันก็เขาจะมีเลขนำหน้าเลย
เขาก็จะเอาเล่มสิบห้าเล่มพวกนี้มาดึงออกมาทีละแผ่นทีละแผ่น
แล้วก็มารวมเป็นหนึ่งชุดสิบห้า
ใบ นึกออกไหมฮะ ซึ่งจริงๆแล้วผิดนะ

อยู่กับทางอยู่กับทางยี่ปั๊วนี่แหละ

แต่ปรากฏว่าทางนี้เขาอยากได้

แต่ปรากฏว่าเขาไม่ให้มา

ตอนที่เข้าไปหายี่ปั๊วนะครับอันนี้คือผมก็ให้ดูแล้วกัน

เพื่อให้คนดูเชื่อว่า
เขาเป็นคนขายจริงใช่ไหม เขามีต้นคั่ว ว่า

อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะ
นะครับในนี้มันก็เป็นต้นคั่วสิบห้าใบเลย

ก็ดึงออกมาแล้วนะอันนี้เป็นต้นคั่วของมัน

เหมือนกันก็เลยเนี่ย นี่อะ คุณไปที่ไหนมา คุณหนุ่มก็ไปถ่ายมา

คุณก็มีไว้ได้เหมือนกันมีเหมือนกัน
อันนี้คือปกเหรอคะปกเล่มมัน ปกเล่มเลย

เขาก็มาออกรายการพอตกกลางคืนปุ๊บเนี่ย
เขาก็โทรไปหาเจ๊คนนี้

ช่วยเป็นพยานให้ผมหน่อยผมซื้อมาจากเจ๊ เจ๊

เพราะจริงแล้วคนที่ซื้อไปเนี่ย

แยกเป็น สิบใบ หนึ่ง ชุด อ่าสิบ ใบหนึ่งชุดแล้วก็ห้าใบหนึ่งชุด ออกไปจัดชุดเองจัดชุด เองอ่าอ๋อ แยกอีก แสดงว่ามีคนซื้อเลขรถที่ เลขนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งหลาย คน เลขนี้ แล้วก็ต้องมีคนถูกจริงมี คนมีคนที่ซื้อไปสิบใบเนี่ยเป็นคนขับรถ บรรทุก
น่ะเขาถูก เขาถูกอืม ปูน

แล้วก็มี อันนั้นสิบใบใช่ไหม
อีกห้าใบเนี่ยพ่อค้าเอามาวางขายห้าห้า
แล้วก็มาทยอยขายก็จะปรากฏเป็นอันนี้เลยฮะ

อันนี้คือเลขจริงเลยไม่มีการตัดแปะเลย
ก็คือเลขชุดที่เขาอ้างเขาขายเนี่ย อันนี้คือ สามสิบ ล้านห้าใบ

เขาถูก เขาเนี่ยแหละ คือคนที่ซื้อ คืออันนี้

ตอนนี้เขาไปขึ้นแล้วแปดสิบห้าล้านไม่รู้กี่ใบ

ชุดนี้ถูกไปกระจายออก แตกเป็นใบๆแล้วเป็นไปไม่ได้

เป็นไปไม่ได้ที่คนจะถูก เก้าสิบ ล้านเพราะมันแยก

แยกให้คนนู้นคนนี้เหมือนกัน ดังนั้นเขาก็จะไม่ได้ถูกทั้งหมด

แต่เขาถูกแน่ ไม่รู้แหละแต่มันมีจำนวนจำนวนหวยที่เขาถูกไปแล้วเนี่ย
มีอยู่เกือบหมดแล้วสิบห้าใบเนี่ยเป็นไปไม่ได้
ซึ่งคุณอัจฉริยะตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องที่แปลก
จริงอะ เออเรื่องเรื่องอะไรเรื่องที่แปลกรู้ไหม

คนที่ ว่ามีการถูกตัดแปะ ไม่ใช่ เขาดูอะไรคะที่ว่าตัดแปะเหรอ เขาดูอะไร
เขาดูค่าความเป็นจริงที่เกิดขึ้น

แล้วคุณหนุ่มจะยอมทิ้งพันกว่าบาทเพื่อขับรถไปเอาเก้าสิบล้านของคุณไหม
เอาสิ เออ ใช่แน่นอนเลยอะ ถ้าคนที่ถูกอะ เอาสิ แน่นอนให้คน ให้คนขาย ลอตเตอรี่ไปรอถูกป่ะ แล้วทำไม ถึงจะนั่งรออยู่ที่ เชียงใหม่ สามล้านเนี่ยก็ไปเอาแล้วจะมานั่ง รออยู่ที่เชียง อยู่อยู่ที่สนาม บินเหรอ แล้ว ให้คนไปเอา ใช่ เชียงใหม่ค่อยไปเอา ตังค์ก่อน สองหมื่น
อันนี้คือความจะเป็นจริงมันต้องน่าจะเป็น
พร้อมกับตำรวจทนายความเลยต้องป้องกันเสร็จเรียบร้อย
อันนี้คือจุดเริ่มต้นของการสงสัย

หาเลย เออเขาก็เลยไปหา

หลังจากวันนั้นไปกันเต็มเลย ที่ป้ายรู้ที่เขาเมาส์กันคือว่าวันนั้นยอมเสีย

แกก็ต้องยอมเสียเงินพันสองไปกลับเพื่อไปดูหน้าคน ดีอะ เพื่อจะไป ดู

ไปซื้อเขาคือแบบอยากเห็นหน้าคนนี้เขาเป็นคนยังไงลูก
ที่แบบว่ายอมเอาเก้าสิบล้านให้คนอื่นอะไรอย่างนี้

แล้วไอ้หวยชุดเนี่ยทำไมถึงมีชุดคือ
เราก็รูปหน้าปัดจมูกอย่างนี้ไม่มีไม่ขายไม่ได้ผิดกฎ

แล้วก็ทำไมถึงเอาหวยมาขายได้ก่อนวันที่ห้าหรือวันที่เจ็ด
นี่อีก พีทไม่ได้โดนคนเดียวคราวนี้เรียกว่ากินรอบวง โดนไปสี่ข้อหาทีเดียว ใช่ก็เนี่ยค่ะ
สี่ข้อหาที่ว่าก็มีความผิดพรบคอมพิวเตอร์
หลอกลวงประชาชนขายสลากเกินราคาแล้วก็ปลอมแปลงเอกสารสลากกินแบ่งรัฐบาล
โดยหลังจากสอบปากคำก็ได้ควบคุมตัวนะคะคุณพิษไปฝากขังไว้ที่สนโคคาม
ส่วนทนายวันนี้ก็ยังไม่ไม่ขอประกันตัวนะคะ
โดยพรุ่งนี้ก็ เวลาเก้านาฬิกานะคะก็จะไปประกันตัวที่ศาลจังหวัดสมุทรสาครด้วย
โดนไปเยอะเลยทีเดียวอะ
ทำอย่างนี้กันได้นะ เอาให้ดูนี่อะ ให้ดู
โถเลื่อนมาเมื่อกี้เมื่อกี้มันเลื่อนอีกทีหนึ่งไหมพี่หนุ่ม
เจ็ด อยู่แล้วเป็น เอส อี วี เจ็ด

ตอนนี้มีปัญหาอะไร หาพี่หนุ่มแล้วไม่ว่าจะ ครูปรีชาครูจะรู้
อะไรอย่างนี้ชอบไปหาพี่หนุ่มนะเรื่องหวย

ต้องสัมภาษณ์ผู้คนเหล่านี้ตลอด

ช่วงหน้าค่ะมาดูวิธีสังเกตคน
ฆ่าตัวตาย ช่วงนี้แบบมีสัญญาณเตือน

ตอนนี้เนี่ยข่าวคนฆ่าตัวตายแล้วเป็นโรคซึมเศร้าเยอะมาก
ของทางเราเนี่ยนะฮะ องค์การอนามัยโลกเนี่ย
เขาบอกว่าวันนี้กำหนดให้เป็นวันป้องกันการฆ่าตัวตายโลกเลย นะ อืม

ปีหนึ่งจะมีผู้ฆ่าตัวตายสำเร็จเป็นจำนวนมากกว่าหนึ่งล้านคน

เฉลี่ยต่อเวลาจะมีผู้ฆ่าตัวตายสำเร็จหนึ่งคนในทุกสี่สิบวินาที
โอ้โห เป็นสิบ อันดับแรกของสาเหตุการฆ่าตัวตายนะ โอ้โ ห
ลองลงมาจากพวกอุบัติเหตุโรคระบาดอะไรอย่างนี้
ฆ่าตัวตายก็ติดติดกลุ่มด้วยนะฮะ
คนไทยคิดสั้นพยายามฆ่าตัวตายเนี่ยปีละ ห้าหมื่นสามพัน คน
เฉลี่ยอยากฆ่าตัวตายชั่วโมงละหกคน
และทำสำเร็จไปประมาณ สี่พัน คนจาก ห้าหมื่นสามพัน นะคะเอ่อ
เป็นชายมากกว่าผู้หญิงแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นคนโสด

วิธีการป้องกันเนี่ยเขาบอกก็จะต้องเป็นคนใกล้ชิดเนี่ยจะต้องใส่ใจซึ่งกันและ
กันนะฮะแล้วก็สาเหตุส่วนมากเนี่ย
คนฆ่าตัวตายเนี่ยเขาจะเป็นแบบเกิดจากความสัมพันธ์บุคคลไม่ดี
ติดสุรายาเสพติดสังคมและก็เศรษฐกิจ
แล้วส่วนมากความสัมพันธ์ที่ผู้หญิงมักจะฆ่าตัวตาย
ก็คือน้อยใจถูกตำหนิถูกด่าแล้วก็ผิดหวังในความรัก
ส่วนผู้ชายก็คือดื่มสุราใช้ยาเสพติดอะไรพวกนี้
นี่แหละบอกว่าการป้องกันก็คือในครอบครัวต้องหมั่นสังเกตกัน
แล้วแบบเวลาเขามีเหตุอะไรเนี่ยอย่าไปตำหนิอย่าหมายถึงว่าอย่าไปละเลยว่า
ว่าเวลามีอะไรผิดปกติมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะฮะ
สื่อสารกันแล้วก็ใส่ใจรับฟังกันฟังเนี่ย
ทำให้การฆ่าตัวตายเนี่ยลดลงอันนี้ทางองค์การอนามัยโลกบอก

ผู้ที่มีปัญหาจากการดื่มสุราและสารเสพติด
ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าอันนี้อันนี้ยากมากเลยที่เราจะเห็น
ผู้ป่วยจิตเพศและผู้ที่เคยฆ่าตัวตายมาแล้ว
เสี่ยงสูงมากกว่าประชาชนทั่วไปที่แบบบางทีมีวูบแล้วก็ฆ่าอย่างนี้
แต่พวกที่สะสมมาเนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้

คนใกล้ชิดเราหรือคนที่เรารู้จัก

ไม่มี ใครรัก เลยไร้ ค่าไม่มีใครสนใจพวกนี้ เขาจะทำจริงๆเหรอ

เดินทางไปเยี่ยมคนรู้จักแบบที่ไม่เคยทำมาก่อนเหมือนไปลา
แล้วก็แยกตัวไม่พูดกับใครเศร้าหมองซึมเศร้า
จ่ายของรักของห่วงผู้จาฝากฝั่งคนนั้นคนนี้
ทำพินัยกรรมโดยที่ยังไม่ถึงเวลาหรืออยู่ดี

ติดเหล้าใช้ยาเสพติดหนักในช่วงนี้เนี่ยนะฮะ
ทรมานจากการเจ็บป่วยเรื้อรังจะต้องพึ่งยารักษาเป็นประจำเป็นเวลานาน
อันนี้ดิฉันเคยเป็น เออ เออ ประสบปัญหาชีวิต ผมก็เคยเป็นไอ้สองข้อ นี้เมื่อกี้เนี่ยเออ นอนไม่หลับเนี่ยเหรอคะ
เช่นล้มละลายสูญเสียคนรักกระทันหันหรือว่าเป็นโรคเลื้อนรัง
และก็พิการจากอุบัติเหตุ แล้วสุดท้ายคือมีอารมณ์ดีขึ้นอย่างทัน
อันนี้แปลก ตรงข้ามกับที่ผ่านมา
เป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะรวบรวมความกล้า
ที่ตัดสินใจแน่นอนแล้วว่าจะฆ่าตัวตาย เก้า อย่างแต่ ส่วน

แล้วก็แบบ ทำเลยอะ แต่บางทีเรามองไม่ออกนะ

หนึ่งที่เขาบอกว่าคนที่ฆ่าตัวตายไม่สำเร็จเนี่ย

อย่าพึ่งอย่าพึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเขาย้อนกลับมาทำอีก

คดีแรกของจีนเขาบอกว่าเขามีบทลงโทษแล้วนะคะ

ตัดสินลงโทษผู้ที่มีความผิด
ฐานพยายามฆ่าตัวตายในสถานีรถไฟ

มีแทร่เหยาค่ะก็อาศัยอยู่ในเมืองอูฮัน
มณฑลหูเป่ยทางตอนกลางของ

สำนักข่าวชู่เทียนตูซื่อ
ก็ได้รายงานบอกว่านายเหยาวเนี่ย
ปีนข้ามรั้วกั้นของสถานี

แล้วก็ลงมายังบริเวณลางรถไฟอู่ฮั่น
สายที่หนึ่งในช่วงเวลาเร่งด่วนค่ะ

ก็ทำให้ชายผู้นี้เนี่ย
เรียกว่าการดำเนินการของรถไฟ

ก่อนที่ชายดังกล่าวจะได้รับการช่วยเหลือ

เพราะเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยนายเหยาได้เพิกเฉยต่อการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย ทั้งยังส่งข้อความไปยังสมาชิกในครอบครัวคนอื่นๆไปบอกบอกว่าผมดังใหญ่แล้วในอินเทอร์เน็ตมี
ผู้โดยสารจำนวนกว่า สามแสน คน

เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่แหละนะคะ
ด้วยเหตุนี้แหละสารอูฮัน
จึงตัดสินนายเหยาให้ได้รับโทษจำคุก

หาที่เขาสร้างขึ้นต่อที่สาธารณะนั่นเอง

ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเข้าไปอีก นั่นแหละนะคะ ครับ

เคย สงสาร เออ โอ้ยที่คุณครูบอกว่า ทาแป้งให้หมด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
คือเรื่องนี้มันเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วนะครับอ่านเดี๋ยวไปดูก่อน จับได้วันนี้แหละ
นี่เองแบมือไหนดูดิหลักฐาน นั่นไง ไม่เอาอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลย โทรหาตำรวจก่อน
เด็กเล่นแป้ง แล้วเทแป้งทำไมตอบครูเททำไมเนี่ย เททำไม เททำอะไรบอกก่อน ยาวปะ ถ้าอะไรอีกอะมีข้อแม้ว่า อะค่ะ
เขาทำไมเขาเล่นแป้งทำไม เขาบอก ก่อนร้องไห้

ต้องและต้องจัดการแต่

ของคุณครูเนี่ยหมอคิดว่า

เป็นวิธีการที่ยั่งยืน

ของเด็กนะครับเนี่ยนะฮะ

ของหมอเมื่อได้เห็นคลิปนี้เนี่ยนะ

รบแม้ว่าครู

ตลกขบขันถึงแม้ว่าจะบอกว่า

ของเด็ก หากเกิดในระยะยาวความ

นะฮะข้อสามแทนที่

ส่วนตัวไม่ขู่ให้กลัวซ่า

เรื่องนี้มัน ทีเดียวอะ อยากถามคุณหมอนะเวลา เด็กที่เล่นแป้ง
อย่างนี้คือไม่ใช่ความผิดร้ายแรงแต่ว่ามันก็

เล่นไปเถอะ ลูก คือ คือ

เลี้ยงเขาจะเป็นคนทาให้ไหมส่วนใหญ่
เนาะใช่ไหม ทากันเอง

เพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือปรับพฤติกรรมอย่างยั่งยืนต่อไปมากกว่านี้นะครับ

แถมโซเชียลมีเดียเป็นสื่อที่ให้ใครก็สามารถเรียนโพสต์อะไรก็ได้ตามต้องการลงไป

มันก็สนุกนะเวลาทำแล้วมัน

แต่ว่าไอ้การที่เอามาออก
แล้วแบบไม่ได้ปิดบังใบหน้าเนี่ยอันนี้ผมถือว่าไม่สมควร

พอครูปลอบแล้วถึงได้จำได้แล้วนะถึงได้ชูสองนิ้ว

แล้วถ้าเกิดว่าถูกตอกย้ำความรู้สึกบ่อยๆ ค่ะ
เดี๋ยวจะเรียกตำรวจมานะเดี๋ยวจะเรียกตำรวจมานะ
เดี๋ยวตำรวจไหม เออตำรวจจับ เดี๋ยวตำรวจจับ
นั่นอย่างนี้คือมันจะกลายเป็นแบบ

คือตำรวจเขาไม่มาจับว่าเด็กทาแป้งหรอกคุณครู

เอาแป้งข้าวเหนียวไม่เอาสิคะ อันนั้นกินอย่างเดียวแต่ก็เข้าใจนะ

เข้าใจเขาก็เข้าใจคุณครูด้วย

รักเขาคงเห็นว่าเด็กน่าเอ็นดูแล้วก็ให้ดูว่าเขาจัดการยังไง

ไม่มีอะไรหรอก ก็มีสองทาง
ถามว่ามันผิดกฎหมายไหมการที่ถ่ายคลิป

เอามาออกนี่มันมีพรบคุมอยู่แล้ว อืม
ช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวนี้ต้องระมัดระวัง
มิจฉาชีพที่แฝงตัวมาในกลุ่มแฟนคลับ

ช่วงหน้าค่ะ
มาอัปเดตข่าวบันเทิงกันบ้างนะคะ

เป๊กผลิตโชคเนี่ยนะคะก็จะมีชื่อ

นุชเนี่ยนะคะก็กำลังรวมตัวกันจับ
กลงของมิจฉาชีพรายหนึ่งค่ะ

แล้วก็มาตีสนิทกับเหล่านุษย์คนอื่น
ทำทีว่าตัวเองรักศิลปิน

เพื่อจะช่วยโหวตศิลปินในรายการต่าง
โดยรับเงินจากแฟนคลับคนอื่นนะคะ

ไปใช้ในเรื่องส่วนตัวของตัวเอง
คิดเป็นค่าเสียหายจำนวนมากถึงหลักล้านกันเลยทีเดียว

สร้างความเสียหายให้กับเป๊กผลิตโชคด้วย
โดยอ้างตัวว่าเป็นคนวงใน
แล้วก็พยายามทำให้แฟนคลับเกลียดชังในตัวศิลปินอีกด้วย
ถ้าเป็นแฟนคลับจะพยายามทำให้เกลียดตัวศิลปินทำไมเนาะ
แล้วก็มีการทวิตเตือนภัยนุษย์คนอื่น
ที่อาจจะหลงเป็นเหยื่อโอนเงินให้กับมิจฉาชีพรายนี้
แล้วก็แฉกลงในหลากหลายประเด็นนะคะ
แฮชแท็กบอกว่าแฉนี้คนโกงมาไม่บ่อยแต่ขอเสือกหน่อยสิ
อันนี้เขามีแฮชแท็กของเขาก็สามารถที่จะไปเช็คได้ในทวิตเตอร์นะคะ
ตอนนี้ในกลุ่มนุษย์นุชชาเขากำลังแฉกันรัว
เรื่องของมิจฉาชีพที่แอบแฝงตัวเข้ามาในกลุ่มแฟนคลับของเป๊กผลิตโชค
ก็จะมีการจัดงานบริจาคเครื่องมือแพทย์มีทำบุญ
ทำกิจกรรมเพื่อการกุศลอะไรแบบนี้บ่อย
ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีคนแฝงตัวมา
เพราะมองเห็นว่าเม็ดเงินตรงนี้มันเป็นบ่อเงินบ่อทองของเขาอีกต่างหาก
แล้วก็เอาเงินตรงนี้ไปใช้ส่วนตัว
แทนที่จะเอาไปใช้ตามวัตถุประสงค์จริงของนุษย์
ใครที่คิดว่าตัวเองน่าจะเข้าข่ายผู้เสียหายนี่
แนะนำเลยตอนนี้ไปตามแฮชแท็กที่บอกนะคะ
มาไม่บ่อยแต่ขอเสือกหน่อยสิในทวิตเตอร์
หรือว่าทักไปที่แอคเคาน์นะคะ
แล้วก็รีบรวมตัวกันเพื่อจะเอาพยานต่าง
พยานหลักฐานไปแจ้งความที่กองปราบ

เมื่อกี้มีคนส่งไลน์เข้ามาบอกว่า
ทีคนโบราณหลอกเด็กล่ะจะให้คิดยังไง

กลัวผีมากเลยก็เพราะ ว่านี่แหละ เดี๋ยวผี มาหลอกนะใช่ ผี มาหลอก
ผีมาเอาตัว ไป ลง ตุ๊กแกนะตุ๊กแกกินตับนะอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้เราก็จะ กลัวจะ แบบอะไรอย่างเงี้ย แต่เวลาโต ขึ้นก็แต่
ภาพไปลูกแกลากตุ๊กแกโคกโคกโคกไปจับ ลูกแกดึงจิ้งเหลนจิ้งก่า ใช่ผมผมยังไม่
ลูกพี่ชอบตัวแบบนี้ แต่กลัวหุ่นยนต์ มาอยู่กลัวหุ่นยนต์ อะเออ อ๋อเหรอ คือสัตว์จริง ๆ ไม่กลัวแต่กลัวอะไรที่เป็นสิ่งประดิษฐ์
เออแล้วก็เหมือนกับเวลาหุ่นมันพูดได้มันก็ก็เธอ เออแปลก เออนะฮะ เขารู้สึกว่าแปลกเนาะ เออไม่รู้อันนี้
เมื่อกี้แฟนคลับใช่ไหม นี่ก็นี่เหมือนกันแฟนคลับรอรอการปรากฏตัวของเขาเลย ถูกต้อง ใคร
กันภักดีวิจิตรมา แล้ว อังกอร์คนดูรอดูเหลือเกินเมื่อไหร่จะกลับมาปิ้งไก่ให้ฉันดูสักทีเขากลับกัน ปิ้งไก่
สำหรับบุคคลในตำนานที่ปรากฏตัวในละครของอาหลองแทบทุกเรื่อง
กันพักดีวิจิตรหรือก๊อฟเจ้าของฉายา
นักปิ้งไก่ในตำนาน
โอ้โห เดี๋ยวนะคะ นี่
ทำไมต้องเป็นนักปิ้งไก่ในตำนานไหนเล่าสิก่อน

ทุกเรื่องที่เขาต้องเล่นเขาต้องปิ้งไก่

เขากลับมารับบทเป็นไอ้ผาดพี่ชายของไอ้ผา
เดิมอันที่แล้วเขาเป็นไอ้ผา

เป็นแล้วก็ตัวละครมีวิวัฒนาการ
แต่ว่างานนี้ดูเหมือนว่าพี่ผาดจะมาเร็วเคลมเร็วไปหน่อยนะ
เปิดตัวแบบพระเอกสุดแล้วก็แย่งซีนทุกคนเลยด้วย

มีคนประกบด้วยมีภาพ แล้วสิขี่ม้าขาว ต้องมี นี่ มีไหม
ว่าพอมาถึงนะตกหน้าผาไปพร้อมกับเสือดำ

อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นแบบพลิกพัน
เจออะไรก็ได้ คอยทีอะคอยทียังกลับมาเป็นผีเลย
แต่คนที่เสียใจที่สุดที่เขาบอกว่า เสียใจมาก คือ

เสียใจที่ว่าตกไปแล้วเนี่ยเขาจะได้ดูฉากปิ้งไก่ในตำนาน

เร็วไปนะ เออ มารับแป๊บๆรับช่วยแป๊บ

หลายคนไม่เชื่อว่าผาดจะตายจริง

เป็นไป ได้ เอ ผู้กุมความ ลับแห่งจักรวาลก็เป็นได้

ขอดูฉากปิ้งไก่ในอังกอร์เวอร์ชันนี้แบบเต็มๆก่อนได้ไหม
นี่และแต่ละคนนะคุณตะวาริสเอ่ย

เขาจะต้องมีการโพสต์ในไอจีเขาทันทีเลยนะ

ขอบคุณมากที่ให้ผมได้แสดงฉากอันทรงเกียรตินี้

เห็นไหม นี่นะฮะ เป็นฉากที่ทุกคนรอคอย
ให้ผ่าน อยู่ในใจทุกคน แต่คุณก๊อฟนี่เขาไปไปเล่นกล้ามมานะ
หุ่นบึกเลยนะ ใช่ก๊อฟก๊อฟหุ่นดีมากตอนนี้ เออหุ่นดีมาก หุ่นดีมาก เก้งกวางหิวไหม หิวคุณก๊อฟนะ หิวนะ หิวคุณก๊อฟ
หล่อขึ้นจมเลยอะจากเมื่อก่อนที่เป็นเด็กๆอะ ตอนนี้หล่อเลยอะ แม่จริง ดูแลตัวเอง
ได้เลยอะ เวอร์ชันหน้าเป็นคอยทีละ นี่เขาหลอกเขาเปลี่ยนไปแล้ว เนาะดูว่าเขาดูว่าเขามาเซอร์ไพรส์เดี๋ยวก็กลับมา
ใช่ต้องกลับมาสิ ไม่ไม่กลับได้ไง เนาะ น่าจะมีการถ่ายเพิ่มนะจริงๆแล้วอะแล้วก็แทรกแทรกเข้าไปนะ ช่องสามเป็น
ก็ไม่แน่หรอกถ้าเกิดเขาดังขนาดนี้เรตติ้งเขาห้าตลอดเลย
เมื่อวิญญาณร้าย กาย ร่างไม่มี ใคร ยับยั้ง ใจ นั่น น่ะนะเปรียบเหมือนท้องฟ้าวิปริต แปรปรวนทันใด อังกอร์ ต้องมี ต้องมี ร้องได้อยู่ตรงเนี้ยท่อนเนี้ยค่ะ นี่อะ อัง ก อร์ เอ อเสือเดินนะโลก ปี๊บโลกปี๊บทำให้ประโยคเดียว เห็นไหม พี่หนิวก็เลย มีไก่นี่เห็นมีไก่ ใช่อยากปิ้ง ไก่ ใช่เพราะ ว่า พอโดนเผาอยู่นะกระไก่เราเดี๋ยวใกล้สุกแล้วได้กินละเออใช่ใช่ เฮ้ย ไก่ของแองจี้มีไฟอยู่ข้างในด้วย มี ลูกเจี๊ยบ คุณจะปิ้งไก่โอ้ยแต่ละ อ่าอ่าเออไม่ได้ สังเกตนี่ใครทำให้หนูไม่เข้าใจหมุนอยู่นั่นไก่มันไม่ไหม้เหรอคะในเรื่องอะ อันนี้ เขาหนีบเองอะ ไม้ไม้ก็ไม่ไหม้ ไม่ไหม้ ปลายปีกก็ ไม่ไหม้เนียนเห็นไหมปกติ เหมือนอบน้ำผึ้งเนาะ
ปกติการปิ้งไก่เนี่ยตรงริมๆมันจะปิ้งไก่แบบนี้ใช่ไหมเพราะไฟมันจะไม่เสมอใช่ไหม เป็นความมหัศจรรย์มาก ขอบมันจะไหม้ก่อน
บนเครื่องบินตอนไปทัวร์เถาด้วยกัน ที่ทำนาย เออเป็นโหนแต่ตอนนี้เป็น

มากับสายฝนนะกลางร่ม

อาจารย์เป็นหนึ่งผมมีความจำเป็นต้องอ่าน

เชื่อบอกว่าอาจารย์ไม่ได้เกาะกระแสนะครับ

สำหรับหมอดูชื่อดังสินแสเป็นหนึ่งนะครับ
ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไปมอบป้ายรวยนะ รวยนะครับ

ให้กับคุณพีชนะฮะ มีภาพ

แต่ขอเก็บไว้ให้ลูกค้าไม่คิดฮุบเป็นของตัวเอง
แต่สุดท้ายกลับเป็นคดีพลิกนะครับ

สร้างเรื่องขึ้นมาทั้งหมดจนทำให้สินแสเป็นหนึ่ง

นักร้องสาวจ๊ะอาสยาม
หนึ่งในลูกศิษย์สาวนะฮะของอาจารย์สินแสเนี่ย

ไม่ได้ตั้งใจเกาะกระแสคนเราในพลาดกันได้
ติเตือนได้แต่อย่าถึงขั้นด่ากัน
โดยเจ้าตัวได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้

อาจารย์เป็นผู้ให้จริงไม่เคยคิดว่าตัวเองดัง
ออกจะเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองด้วยซ้ำ
มั่นใจว่าสิ่งที่อาจารย์ทำในครั้งนี้
มีเจตนาที่ดีไม่ใช่เจตนาเกาะกระแส

ติเตือนได้แต่ไม่ใช่ด่าแบบนี้

ก็เป็น อยู่เคียงข้างเสมอ นี่ก็เขียนอย่างนี้แต่จ๊ะด่าได้นะตรูชินและและวันนี้มีทุกวันก็เพราะคุณด่า ด่าได้เขียนตรงไหนวะ
เราเนี่ยแหละเขาว่า นะ เอ้าก็ เออนะ
ตอนนี้สินแสก็โดนแซวไปเดี๋ยวมันก็
แล้วกันอาจารย์เป็นหนึ่งเดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านไปนะครับ เพราะว่าในแต่ละวัน

เวียนมาเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวผ่านไปเองนะครับ สวัสดีครับ ใช่ไม่เป็นไรหรอก สวัสดีค่ะ